อนสักห้าหกขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีน

สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม

แล้วเราถือส้อมมันกิ้งเราบอกว่าหยุด
เดินไปดูมันอยู่ อยู่เดิน
ไม่มีอะไรกั้น มัน ต้องกลิ้ง หล่นนะแล้ว มันกำลัง จะหล่นน้พอสั่งหยุดมันพอสั่งหยุดก็หยุด
เออ พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า ฉัน ฉัน โดนงูรัด แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง มีอิทธิฤทธิ์ตอนสักห้าหกขวบอะหลัง

แถวพันนกอะเนาะ มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถืออืม
มันกลิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด ส้มหยุด อะไรหยุด
ไม่มีอะไรกั้น อ้าวก็ไม่จะเป็นไร แบบมันหยุดเองอะความจริงมันต้องกลิ้ง เออมัน ต้องกลิ้ง หล่นนะแล้ว มันกำลัง จะหล่นน้ำอะ ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่ พอสั่งหยุดมันพอสั่งหยุดก็หยุดเออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุด อันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็ก
อันนี้นอกจากโดนของแล้วเห็นบอกมีผีพลายเนี่ย คุณก็เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่ผัวฉันฝันทุกครั้งมันจะเป็น
เขาจะเห็นไม่เห็นหน้ามีแต่ผมยาวลากดิน

คือตามที่อาจารย์ที่เขามาดูอาการผัว

เขาจะบอกว่ามันเป็นผีที่ลงอาคมมา

แต่ผัวฉันโดนสองกระท่อ

บ้านเขาเป็นเรือนใหญ่ใต้ถุนบ้านเป็นดินอย่างนี้

ใช่ ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า เออที่ฝังไว้

ลักษณะที่เขาเห็นผีพายนอกจากผมยาวแล้วเป็นยังไงอีกฮะ
เป็นลูกไฟเป็นพลังงานมาเลย

เขาจะบอกตังค์ผ้าห่มเขาไหม้
เราก็รำคาญนะ ไม่ค่ะ เออบอกเนี่ย ผ้าห่มไหม

เขาบอกแบบจนเรารำคาญบอกไหนไหนก็ดูเด้พอดึงมามันเป๊ะเป๊ะเป็นลูกประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วมันเป๊ะใส่หน้าฉันน่ะหกครั้งฉันเก็บผ้าห่มเลยฉันเปิดหน้าต่างเลย
เพราะตอนนั้นรู้แล้วว่าผีพายมันอยู่ด้านหลัง

พอดีร่างเขานอนอยู่ฉันฉันออกมาจากร่าง เขาไม่ชอบประโยคแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกราบก็ให้เขาพักก่อนแม่
อย่างที่เขาเล่นนั่นแหละมันเป็น เรื่องที่ฝัง เออ
หัวตอนเด็ก ๆอันนี้มันความทรงจำเป็นแบบเป็นช่วงๆเรา ไอ้เรื่องนี้เราก็กลัว ว่ามันไม่มีอะไรกั้นแล้วมันหยุดได้ไง ช่วงนั้นมันสี่ห้าขวบเราก็จำแต่ช่วงนั้นเราเริ่มเห็นผีบนบ้านแล้วไง ค่ะ เออ อืม อ่า อืม เอออืม
จริงเหรอ อันนี้แม่พูดจริงใช่ไหมเรื่อง พอวันนั้นมี
พอวันนั้นมีส้มหยุดอีก เราก็เลยกลัว แต่เราก็แต่วันนั้นความเป็นเด็กเราก็กินนะ แต่เราก็ดูแล้วเอ๊ะมันไม่มีอะไรกั้น ค่ะ อุ้ย ค่ะ เออ
แม่กินส้มที่มันหยุดได้แล้วแม่จะหยุดตัวเองไหมคะเนี่ย
Oh my God! เพราะช่วงนั้นมันเห็นผีเวลาลืมตา มา เขายืนดูเราอะไรอย่างเงี้ ย อา ค่ะ
หมอบอกไม่ให้เครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ เริ่ม